แล้วที่จังหวัดน่าน จังหวัดน่านมีอะไรสงกราน
โอ้โหอยากจะให้ไปดูเลยครับเป็นการสืบสารประเพณี
มีทั้งทำบุญขนทรายเข้าวัดนะครับคุณระวีการแก้ววิจิตรนะครับ
รายงานจากวัดดังเลยครับวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงครับ
จังหวัดน่านเชิญครับ ค่ะคุณผู้ชมครับ
ประชาชนชาวเมืองน่านนะคะก็ยังคงทยอยเดินทางเข้าวัดทำบุญ
สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระธาตุแช่แห้งกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
แม้ว่าปีนี้นะคะจะมีมาตรการคุมเข้มนะคะ
ลดกิจกรรมต่างๆลงเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
บรรยากาศงานสงกรานต์ที่วัดพระธาตุแช่แห้งอำเภอเมืองน่านยังคงมีประชาชนและนักท่องเที่ยว
ทยอยเดินทางมาไหว้องค์พระธาตุแช่แห้งทำบุญ
เนื่องในวันสงกรานปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
แม้ว่าวันแรกของเทศกาลสงกรานในปีนี้สภาพอากาศค่อนข้างจะร้อนก็ตามค่ะ
แต่ชาวเมืองน่านยังคงมีความเชื่อแล้วก็มีธรรมเนียมนะคะในการทำบุญที่วัดพระธาตุแช่แห้ง
ในวันสงกรานเพื่อความเป็นสิริมงคลที่สืบทอดต่อกันมาค่ะ
เนื่องจากชาวเมืองน่านนะคะ ก็เดินทางมาที่นี่เป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนใหญ่นอกจากชาวเมืองน่านแล้วเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากกรุงเทพ
รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงที่ต่างตั้งใจเดินทางมาทำบุญที่นี่ค่ะ
เนื่องจากเป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ของเมืองน่าน
โดยเฉพาะการปักตุงนะคะชาวเมืองน่านก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะว่าเป็นอีกพิธีหนึ่งค่ะ
ที่ใครมาที่นี่ก็ต้องทำซึ่งตามธรรมเนียมนะคะชาวเมืองน่านเนี่ยเชื่อกันว่า
ใครที่เคยเหยียบย่ำดินทรายเข้ามาที่นี่นะคะการปักตุงเป็นการขอขมาองค์พระธาตุแช่แห้งที่เคยล่วงเกินไปด้วยค่ะ
โดยจะต้องใส่ชื่อวันเดือนปีเกิดใส่เข้าไปในตุงด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะด้านในวัดก็จะมีพิธีการบูชาตุงสิบสองราศีเสริมดวงชะตาและการบูชาเทียนสะเดาะเคราะห์
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตด้วยค่ะขณะเดียวกันนะคะชาวเมืองน่านก็ยังคงคิดถึง
ประเพณีส่งน้ำพระธาตุแช่แห้งและพิธีรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ที่เคยจัดขึ้นทุกปีที่ผ่านมานะคะ
รวมถึงบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบงานประเพณีต่างๆนะคะ
ทำให้สงกรานต์เมืองน่านปีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเงียบเหงาลองไปฟังเสียงชาวเมืองน่านกันค่ะ
ถ้าจังหวัดน่านเขาเรียกตุงคือเป็นแบบแบบสิ่งตัวแทน
ขมา ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในที่ณแห่งนี้
ที่เราเคยเหยียบเคยย่ำอะไรนี่เราก็จะลบล้างกันไป

แต่ก่อนเดี๋ยวยี่สิบปีสามสิบปีแต่ก่อนนี้เล่นได้

ที่ถึงเล่นน้ำสงการแต่ก่อน
อืม ก็ยังคิดถึงอยู่
คิดถึงอยู่ก็เลยมาทุกปีเลย
ขณะเดียวกันนะคะก็มีพิธีผูกสายสินสะดอกเคราะห์นะคะ
โดยจะต้องนำสายสินพันรอบศีรษะหนึ่งเส้นนะคะ
แล้วก็สายสินพันตามความยาวแขนหนึ่งวา
รวมไปถึงสายสินตามความยาวความสูงของตัวเองหนึ่งเส้นนะคะ
ที่เชื่อกันว่าจะนำไปเข้าพิธี ในเรื่องของการเผาสะดอกเคราะห์นั่นเองค่ะ

จัดงานสงกรานปีนี้แบบเรียบง่ายค่ะ
ซึ่งจะเน้นให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ทำบุญสะดอกเคราะห์
นื่องในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ
แน่นอนค่ะว่ายังงดในเรื่องของการสาดน้ำนะคะ
แต่ว่าประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวคนไหนที่สนใจในเรื่องของการทำบุญเป็นหลักนะคะ
ในปีนี้ก็สามารถเดินทางไปที่วัดต่างในเขตเทศบาลเมืองน่านได้ค่ะ

ระวิการแก้วิจิตรายงานจากพื้นที่เขตเทศบาลเมืองน่านค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณระวีการครับ ค่ะ